ส่วนเรื่องนี้ค่ะลูกตามหาคุณแม่ตามหาแม่เผื่อนมาสามสิบกว่าปีนะ
คิดดูนานมากแล้วเหตุการณ์นี้คุณพระช่วยจริง
เผื่อนตอนนี้อายุจะเก้าสิบอยู่แล้วคุณผู้ชม
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ล้อมอยู่นี่คือลูกนะคะ

ใช่ค่ะเสื้อสีชมพูทางซ้ายเนี่ย
ลูกเอาพานทูบเทียนดอกไม้มากราบ
แม่เผื่อนวัยแปดสิบหกปีค่ะ

แล้วเนี่ยลูกบอกว่าไม่ได้เจอกันดูสิร้องห่มร้องไห้
ไม่ได้เจอหน้ากันสามสิบกว่าปี
และที่ผ่านมา สามสิบ กว่าปีลูกไม่ได้อยู่เฉยนะ
ก็พยายามที่จะตามหาแม่
แล้วสุดท้ายมารู้ว่าแม่เพื่อน
เผื่อนมาอยู่ที่วัดใหม่สระบุรีที่ปราจีนบุรีค่ะ
ซึ่งมหากราบของเรื่องนี้เนี่ย
เริ่มมาย้อนไปนะคุณผู้ชมตั้งแต่ปีสี่แปดอะนี่ให้ดูภาพเก่านะ
ที่เห็นบ้านเป็นกระท่อมเป็นสังกษีแบบนี้ค่ะ
คือเจ้าอาวาสเนี่ยไปเจอแม่เผื่อนมานั่งอยู่ตรงสาราริมทางใช่ไหม
แล้วถามอะไรไปแกก็จำอะไรไม่ค่อยได้
ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองมาอยู่ที่สาราได้ยังไง
ท่านเจ้าอาวาสแกสงสารท่านเจ้าอาวาสสงสารก็เลยให้มาอยู่ที่วัด
แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นกระท่อมสังกษีนั่นนะคะ
ก็ปลูกให้ให้อยู่ท้ายวัด
ข้าวก็เอาข้าวก้นบาทพระมากิน
เจ้าอาวาสพยายามถามข้อมูลแล้วก็ช่วยตามหาญาติมาตลอด

จนล่าสุดเนี่ยก็มีการร้องให้สื่อช่วยตามหา
ให้เขียนชื่อตัวเองว่า
ยายยายจำชื่อตัวเองได้ไหมชื่อนามสกุลอะไร
เผื่อนดำสำอางเนี่ยคุณยายก็เขียนแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมพอข่าวมันออกไปเนี่ย
ลูกของแม่เผื่อนลูกสาวคนที่สี่นะคะ

อยู่ที่วัดนี้เหรอวัดใหม่สระบุรีเหรอ

แล้วพอเห็นกันเท่านั้นแหละความเป็นแม่ลูกอะเนาะอืม
ยังไงก็จำได้สายสัมพันธ์ของแม่ลูกอะค่ะ

ทางวัดก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกันโยม
ถ้าเกิดว่าโยมเป็นลูกแม่เผื่อนจริงเอาเอกสารเอาหลักฐานมายืนยัน
ตอนเจอเนี่ยยังกอดกอดกันแน่นแบบนี้อยู่เลยค่ะ
ทีนี้ทางพี่น้องก็ไปรวบรวมกันมาหมดเลยนะ
ลูกของแม่เผื่อนนัดกันขึ้นรถตู้มาจากตำบลกระทุ่มล้มที่สามพรานนครปฐม
จะมารับแม่เพื่อที่จะเอาแม่เผื่อนกลับไปดูแล
ลูกสาวเล่าให้ฟังนะบอกว่าแม่เครียดหนีออกจากบ้าน
ตั้งแต่ตอนนั้นตัวเธอยังเล็กอยู่เลย
ตอนนั้นลูกอายุสิบเอ็ดปีแล้วแม่หนีออกมาแล้วค่ะ
ญาติพี่น้องก็พยายามพยายามตามหาจนมีคนมาเจอ
พอมีคนบอกว่าเฮ้ยเจอแม่อยู่จังหวัดนี้ไปดูอ้าวไม่ใช่
มีคนเจออยู่จังหวัดนี้ไปดูอ้าวไม่ใช่
จนล่าสุดมาเห็นข่าวหวังเนี่ยความหวังนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วรอบนี้มาดูต่างจากทุกครั้ง

แม่มาอยู่ที่วัดนี้นะวัดใหม่สระบุรีสิบแปดปีนะคุณผู้ชม
ทีนี้พอทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยถวายสังขทานไหว้พระเสร็จลูกอะ
ก็นะพาแม่แม่กลับบ้านเรานะพาขึ้นรถตู้กลับนครปฐม
ชาวบ้านนี่ก็มาร่วมกันส่งโอ้โหแม่เผื่อนนี่อายุเยอะมากแล้วนะคะ
ปีนะ ลูกก็บอกว่าเดี๋ยวบ้านปลายชีวิต ครับ
ลูกมาอยู่กับแม่นะนี่ยิ้มหวานบกมือให้กล้องอยู่เลยนะคะ อืม
ถือว่าคุณยายก็ยังแข็งแรงนะ

ในช่วงบั้นปลายชีวิตจะได้เป็นกำลังใจให้กับลูกหลาน
พอกลับมาถึงบ้านก็ดูสิช่วยอาบน้ำสระผมหวีผมให้แม่นะคะ